คุณผู้ชมครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นนะครับ
ตอนนี้เองพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของราคาข้าว

ซึ่งณขณะนี้เองนั้นเตรียมแล้วนะครับ
ปลายปีนี้จะมีผลผลิตข้าวล็อตใหม่ออกสู่ตลาด
เมื่อผลผลิตมีมากเกินกว่าความต้องการ
เรื่องของราคาความไม่สมดุลนั้นก็จะเกิดขึ้นมาครับ
ปัญหานี้จะต้องแก้ไขอย่างไร
รวมไปถึงกระแสข่าวที่ว่าจะบังคับให้ชาวนาเลิกทำนา
กระทรวงเกษตรยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยืนยันว่า
ไม่ได้สั่งให้ข้าราชการลงพื้นที่
แนะนำชาวนาให้เลิกทำนาตามที่มีกระแสข่าว
ซึ่งการแนะนำให้หันไปปลูกพืชชนิดอื่น
เป็นคำแนะนำสำหรับเกษตรกรบางกลุ่ม
ที่มีพื้นที่ไม่เหมาะสม
และทำให้เกิดปัญหาขาดทุนครับ
พียงแต่บอกว่าทำนาในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมนี่ต้องช่วยกันชี้แจงอย่างชัดเจนเลยว่าถ้าทำนาไม่เหมาะสมเนี่ยนะครับเขาต้นทุนสูงผลผลิตต่ำใช่ไหมครับเราต้นทุนสูงผลผลิตต่ำเนี่ยเขาควรทำเฉพาะเอาไว้กินแต่ส่วนพื้นที่ที่เหลือที่จะเอาไปเป็นรายได้เนี่ย
สำหรับแผนดูแลราคาข้าวในช่วงผลผลิตออกสู่ตลาดปลายปีนี้นะครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำงานร่วมกันกับกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงมหาดไทย
และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตั้งแต่เริ่มต้นผลผลิต
เพื่อกำหนดจุดร่วมให้เป็นไปตามกลไกตลาดและทำให้มีปริมาณข้าวที่เหมาะสม
โดยจะประชุมร่วมกันอีกครั้งวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ครับ
โดยในวันนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ก็เปิดงานสัมมนาศูนย์ข้าวชุมชนกับการพัฒนาแปลงข้าวใหญ่อย่างมั่นคง
มั่งคั่งและยั่งยืนเพื่อสนับสนุนการทำการเกษตรแปลงใหญ่
ยกระดับรายได้ของเกษตรกร ซึ่งรัฐบาลนั้นอนุมัติแผนสนับสนุนเงินกู้
เพื่อทำการเกษตรแปลงใหญ่ผ่านธกสวงเงินกู้ไม่เกินแปลงละ ห้า ล้านบาท
อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ระยะเวลากู้ สาม ปี วงเงินกู้รวม สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับ